คุณผู้ชมครับภัยแรงที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์เอลนิโยส่งผลให้น้ำในคลองปานามา
ซึ่งเป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าทางเรือที่มีความสำคัญได้รับผลกระทบ
ตอนนี้สามารถขนส่งได้น้อยลงและอาจจะมีส่วนทำให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นครับ
ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยครับนายพูนพงษ์นัยภาพรนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของภัยแรงที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนิโยเนี่ย
มันอาจจะดูไกลตัวครับแต่จริงแล้วมันส่งผลกระทบกับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศครับ
โดยเฉพาะน้ำในครองปานามาเพราะว่ามันเป็นช่องทางในการขนส่งสินค้าทางเรือที่มีความสำคัญ
ก็จะมีสินค้าหกเปอร์เซ็นต์ที่ต้องผ่านเส้นทางนี้หกเปอร์เซ็นต์ของโลกเลยนะครับในการขนส่งทางเรือ
ซึ่งคลองนี้ตอนนี้ปริมาณน้ำมันลดลงทำให้เรือเนี่ยต้องลดความจุในการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ลง
แล้วก็แน่นอนเขามีการเพิ่มเรื่องของค่าธรรมเนียมขึ้นไปอีก เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทำให้สูงกว่าปีก่อนถึง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแน่นอนส่งผลกระทบกับเรื่องของการส่งออกของผู้ประกอบกา
ไทยต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น
และอาจจะทำให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย
ไทยเองใช้เส้นทางครองปรมาในการขนส่งไปยังฝากฝั่งของสหรัฐเยอะนะครับ
ลำดับที่หกของคู่ค้าสำคัญนะฮะ
ทีนี้มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ล้านเหรียญสหรัฐด้วย
ก็ตอนนี้เอกชนเองก็ต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
แล้วก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อรับมือ

ในเรื่องของราคาสินค้าต่อไปด้วยนะครับ